ถึงเรื่องความรักไปเติมความหวานให้เบาหวานมันขึ้นตากันไปเลยบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับแกรน
เอะอะนี่โชว์หวานกันนะคะเอะอะเต้นด้วยกันเอะอะ แหมมี การหยอกกันด้วยนี่ไง นี่ไงอืม
วันนี้เรามีภาพมาให้ดูคุณผู้ชมค่ะเนี่ยกลายเป็นจอมขโมยซีนไปแล้วนะเนี่ยนะเด่นคุณเนี่ย
เจอนุ่มเด่นคุณเมื่อวานนี้ค่ะก็เลยขอถามเบื้องหลังคลิปน่ารักของเจ้าตัวกับสาวแกลนแฟนสาวนิดนึงก็แล้วกัน
หลังจากได้คำตอบนะคะทำให้เรารู้ความจริงเลยนะคะว่าใต้คลิปสุดปังๆที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นั้นมันมีเงื่อนงำซ่อนอยู่เด่นคุณเนี่ยบอกว่าคลิปนึงเนี่ยถ้าไม่เต็มที่แกรนเนี่ยเขาไม่ให้ผ่านนะ คือต้องเล่นใหญ่ใส่เต็มไปเลยเอาใหม่เอาใหม่ถ้าไม่ได้เอาใหม่เอาใหม่เป็นสิบสิบเทคทางด้านตัวเองเนี่ยยอมรับตรงๆพี่ครับผอ๋อเหรอมเนี่ยโดนบังคับดูจากคลิปนะคุณผู้ชมผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจ เลย มันแบบมันอึดอัดใจมากเลยต้อง ครับ จริงเหรอ

ยังไม่ทันโซเชียลทุกวันนี้แบบหมายถึงแบบ

คุณแกรนเนี่ยเวลาเขาลงอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นรูปภาพวิดีโอเนี่ย
เขาจะต้องส่งไปให้คนทั่วโลกดูว่ารูปไหนผ่าน
และเขาจะเลือกเขาจะเลือกรูปที่

คือเขาจะบรีฟหนักแต่ผมจะไม่ฟัง
ผมจะโอเคจะเล่นแบบของเราอะไรอย่างนี้
เราก็ค่อนข้างที่จะแบบไม่อยากเล่นเยอะ

คือตอนนี้มุมสวีทของเรามันเหมือนการเล่นสนุกกัน

คือมันอาจจะไม่ได้ดูทำให้คนยิ้มหรืออะไรอย่างนี้
แต่ในใจเราก็คือแบบเต็ม
แบบเวลาเขาโก๊ะมาอะไรอย่างนี้

เป็น feel หยุมหัวน่ารักอย่างนี้เหรอคะหรือยังไง ใช่ใช่ใช่

คบกันมาตั้งนานแต่ยังมีมุมสวีท
ไปดูได้ในติ๊กต๊อกไม่รู้ว่าสวีทหรือว่าทำร้ายร่างกายกันหรือเปล่า